พูดถึงเรื่องของการจี้ชิงทองอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย

มีคนร้ายที่ถูกจับไปได้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายวงศกรเพชรสนั่นอายุสามสิบปี
คือไปหลอกพวกที่เขาเป็นครูสอนแต่งหน้า
ให้ลองเปลี่ยนแปลงใบหน้าของผมให้หน่อย
ผมจะไปง้อภรรยาแต่ปรากฏว่าไอ้ใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงใหม่ทำหนวดทำเคราทำสีผมค่ะ
เสริมจมูกให้ดูโด่งเหมือนกับฝรั่งเนี่ย
คือเอาไปจี้ชิงทอง ไปลักทรัพย์ไปกวาดทองจากร้านทอง ค่ะ อื
แถวบางบัวทองนนทบุรี ภาพซ้ายมือคือหน้าจริงของเขา
แล้วก็แปลงโฉมเป็นฝั่งขวา ทำให้เหมือนเป็นฝรั่งอะ ครับ อ่า
ก็ถูกจับไปได้แล้วนะครับตำรวจก็พาไปทำผงทำแผนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ครับ ครูจอยครูสอนแต่งหน้า ครูจอยหรือว่านางสาวกนกพรนะครับ
ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
บอกว่าแม่ ไปเผลอแต่งหน้าให้กับนายวงศกรเพชรสนั่น
อายุสามสิบปีคนร้ายจี้ชิงทองจากร้านทองเนี่ยนะ ซวยจริงเลยนะ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ ครูจอยกับเพื่อนๆเดินสายทำบุญเก้าวัด
ที่พระนครศรียุธยานะครับเพื่อสะดอกเคราะห์
หลังจากถูกนายวงศกรเพชรสนั่นหลอกให้แต่งหน้าเปลี่ยนโฉม
ในวงศกรติดต่อผ่านทางลูกศิษย์ บอกว่าต้องการแต่งหน้าแปลงโฉม
เอาแบบให้จำไม่ได้เลยจะไปง้อแฟน ครอบครัวกำลังจะพัง
ก็เลยสงสารแต่งหน้าให้ใส่คอนแท็กเลนส์เปลี่ยนสีตา
ซิลิโคนเสริมสันจมูกต่อปลายหยดน้ำให้ดูเหมือนฝรั่ง
ทำหนวดทำเคราวปิดด้วยอำพรางใบหน้าส่วนล่างกันคิ้วเปลี่ยน
ผมสีทอง ใช้เวลาไปสองชั่วโมงคิดค่าแต่งหน้า สามพัน บาท
แต่งเสร็จนายวงศกรก็เรียกแท็กซี่ออกไปทันที
บอกว่าจะรีบไปหาแฟนที่พุทธมนตรสายสอง
ต่อมาวันที่สองธันวาคม นายวงศกรก็มาแต่งหน้าอีกครั้ง

นายวงศกรก็บอกว่าก็พอใจมากนะ
พอแต่งเสร็จดูเปลี่ยนเป็นคนละคน
ครั้งนี้ครูจอยคิดค่าแต่งหน้าเจ็ดพันบาท

บอกว่ากดมาไม่พอเดี๋ยวโอนให้ภายหลัง
วันที่สองเนี่ยคือวันที่ลูกจ้าง
ไปดูลาดเรา ไปสั่งทองเอาไว้บอกขอดูทองน้ำหนัก
บาทกี่เส้นกี่เส้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาเอา
วันที่สามธันวาคมครูจอยบอกว่าไลน์ไปถามนาย
ง้อภรรยาเนี่ยสำเร็จไหม นายวงศกรบอกว่า สำเร็จ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ส่งไลน์นะเดี๋ยวจะโทรไปเล่าให้ฟังแล้วก็หายเงียบไป
ซึ่งสามธันวาคมเนี่ยนั่นแหละคือวันที่ไปขอเอาทองที่ร้าน
พอเขาเอามาทองที่พี่สั่งไว้อะพอลูกจ้างเข้ามาให้ดูเนี่ย
กวาดใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งหนีขึ้นจากหนีไปเลยขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างไปเลย ค่ะ
แล้ววินจักรยานยนต์รับจ้างเขาช่วยกันจับไว้ได้
ครูจอยบอกว่าเนี่ย พอบอกว่าเสร็จ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำเร็จ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวโทรมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มารู้ตอนหลังว่ามารู้ตอนค่ำ
มีคนร้ายไปปล้นร้านทองแล้วก็ถูกจับได้ก็คือนายวงศกร
ที่มาให้ตัวเองแต่งหน้าเปลี่ยนโฉมให้นั่นเอง
วันนั้นบอกเฮ้ยเอาเมคอัพเราไปแต่งป้นร้านทองเนี่ยนะ
คิดได้ไงอย่างนี้เลยค่ะคิดได้ยังไงมันมีแต่ในหนัง
ใจแบบโอ้โหใจหายแวบเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า
เราจะมีส่วนหรือว่าทำผิดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าพอเสร็จปุ๊บ
โทรหาครูโรครูโรบอกเฮ้ยเราจะเป็นไรไหมเราก็ว่าไม่เป็น
เราเหมือนช่างรับมีดที่เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาคมมีดเราไปทำอะไร
แต่เขาบอกเราอย่างหนึ่งแต่เขาเอาไปทำผิดอีกอย่างหนึ่ง
เราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเราอะค่ะแต่ว่าโจทย์ของเขาคือแต่งให้เปลี่ยนไปเลยค่ะ
เปลี่ยนไปเลยให้จำไม่ได้เลยค่ะอันนี้คือโจทย์ของเขา
เขาก็บอกว่าเตรียมงบไว้หมื่นนึงถึงหมื่นห้า
แต่ถ้า เงินก้อนนี้มันสามารถทำให้ครอบครัวเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
เขาเขาบอกว่าถ้าแสนนึงก็ยอมจ่ายค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาคิดถึงลูกเขามาก
เราก็เลยไม่อยากให้สถาบันครอบครัวเขาพังเขาบอกว่าช่วยผมหน่อย
ไม่งั้นครอบครัวผมพังแน่นอนมันเป็นเดือนกว่าแล้ว
ครูจอยก็ฝากอุทาหรณ์แล้วครับว่าบรรดาผู้ที่มีอาชีพทางด้านนี้ทั้งหลายนะฮะ
ถ้ามีลูกค้าจะมาให้เปลี่ยนแปลงโฉมช่วยแต่งใบหน้าให้ดูเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ให้ซักกันให้ละเอียดไม่ต้องเกรงใจลูกค้า
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาหรือเปล่า อื